วันนี้อีกหนึ่งนักเตะของเขาก็คือแกรมชาร์ป

เลิกเล่นไปแล้วแต่ยังผูกพันกับสโมสรแห่งนี้นะครับ
เขาทำอะไรดีกับสโมสรแห่งนี้ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
สโมสรฟุตบอลเอเวอร์ตันไม่ใช่เพียงแค่สโมสรฟุตบอลของชาวเมืองลิเวอร์พูล
ให้แฟนฟุตบอลติดตามเชียร์ทุกครั้งที่ลงสนาม
แต่ทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินยังได้สรรสร้างกิจกรรมสำหรับสังคม
สร้างโอกาสให้ทุกชีวิตมีความเท่าเทียมกัน
นี่คือมิสเตอร์แกรมชาร์ปอีกหนึ่งตำนานนักเตะเอเวอร์ตัน
ในทุกเดือนแกรมจะใช้เวลาตลอดบ่าย
ณสนามฟุตบอลย่าเทียมใกล้กับกูดิสันพาร์ค
ทักษะการเล่นฟุตบอลให้กับเหล่าผู้อพยพและคนไร้บ้าน
ที่อาศัยอยู่ในเมืองลิเวอร์พูล And we as Everton in the community.
To give them an opportunity to come here twice a week and play some football. We feel it's a good opportunity for them to get to know each other, to settle themselves into the city. And obviously with our, uh, with our partners Chang, we share a lot of the same values, and that is to work strongly in the community. And this is just another one of our initiatives to get to give people the opportunity to get to know each other. ผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่วนมากคือผู้ลี้ภัยจาก
ประเทศที่มีความขัดแย้งทางการเมือง
อัฟกานิสถาน ซีเรีย เยเมน ซูดาน
และประเทศทางแถบแอฟริกาตอนกลาง
ชีวิตของพวกเขาต้องเผชิญกับปัญหารุมร้าว

อย่างไรก็ตามความสุขเดียวที่พวกเขามี
ก็คือการได้โอกาสในการแสดงความสามารถผ่านกีฬาฟุตบอล
แววตาของทุกชีวิตช่างเป็นสุข
ทุกครั้งที่ได้ลงเล่นกับนักฟุตบอลต้นแบบของเขา
ว่าเมืองลิเวอร์พูลเป็นเสมือนศูนย์กลาง

เหนือจากความสวยงามของวัฒนธรรม

สำหรับทุกคนที่สนใจ และสโมสรเอเวอร์ตันทีมยักษ์ใหญ่ในเมืองแห่งนี้ก็คือส่วนสำคัญที่ผลักดันและให้โอกาสสำหรับทุกชีวิตอย่างเท่าเทียม
ฟุตบอลคือกีฬาที่สร้างความสุขและเชื่อมสันติภาพของโลกใบนี้ คือปรัชญาที่สโมสรเอเวอร์ตันยึดถือ
ในอนาคตทอฟฟี่สีน้ำเงินก็จะยังคงเดินหน้าสร้างกิจกรรมคืนความสุขให้กับผู้ด้อยโอกาสและหวังเป็นส่วนเล็กๆที่จะพาให้โลกใบนี้สงบสุขในเร็ววัน
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน